นี้หน่อยค่ะคือจุดที่มันเกิดขึ้นอยู่แถวตลาดน้อย
ตรงนั้นมันจะเป็นชุมชนคนจีนอยู่เลยเยาวราชไปหน่อยหนึ่งนะคะ
ทีนี้จุดตรงนี้มันมีบ้านที่ถือว่าเป็นบ้านที่สร้างมาสไตล์จีน

เป็นบ้านเก่าแก่นะจริงมีคนถ้าไปเยาวราชมักจะแวะไปถ่ายรูปไปดู
ถูกต้องค่ะแล้วคืออายุสองร้อยหกสิบกว่าปีแล้วปรากฏว่าซุดตัวแล้วก็ถล่มลงมาค่ะคุณผู้ชม
หลายคนเสียดายบ้านหลังนี้มากนะแต่หลายคนก็ถามถึงความปลอดภัยของคนพักอาศัย
ใช่แล้วก็กังวลไงว่าพอเรื่องแบบนี้มันส่งผลกระทบกับโครงสร้าง
เอาแล้วบ้านที่อยู่ติดกันจะต้องกังวลจะต้องระวังอะไรไหม
บ้านเก่าแก่ทั้งนั้นอะ ใช่ค่ะตรงนี้เนี่ยคือแถวชุมชนตลาดน้อยเนี่ยนะคะ
บ้านตรงนั้นจะเป็นบ้านลักษณะครึ่งปูนครึ่งไม้ แล้วก็เป็นทรงจีนโบราณปลูกอยู่ติดๆกันแบบนี้ค่ะ
ตอนเข้าไปดูคุณที่ตรงห้องครัวห้องน้ำเนี่ยเจอพวกแบบเศษซากปูนถล่มมาเป็นกองพะเนินนะคะ
แล้วก็พวกถังแก๊สกระทะพวกนี้ติดอยู่ภายใต้ซากปูนนะคะ
ทีนี้บ้านเนี่ยตรงนี้มันเป็นบ้านถือว่าเป็นบ้านเก่าแก่บ้านชื่อดังนะ
คล้ายกับสารเจ้าจีนเก่าแก่แล้วชิ้นส่วนมันได้รับความเสียหายแบบนี้นะคะ
เราไปคุยกับทางเจ้าของเจ้าของเนี่ยมีเชื้อสายจีน
แล้วก็เล่าให้ฟังว่าบ้านตรงนี้นะอายุแบบสองร้อยหกสิบปีแล้ว
สร้างมาตั้งแต่ก่อนสมัยกรุงรัตนโกศินทร์อีก
ถือว่าเป็นบ้านจีนหลังแรกใน กรุงเทพมหานครเลยที่ได้
คุณบ้านตรงนี้นะมีคุณค่าทางสถาปัตยกรรมจีนด้วยนะคุณนะ
เพราะว่าเป็นบ้านที่เขาเรียกว่าสี่เรือนล้อมลาน
เออก็คือมีลานตรงกลางมีสี่เรือนอยู่ที่ล้อมอยู่ตรงนี้นะฮะ

หรืออาจจะสร้างตั้งแต่สมัยสมเด็จพระเจ้าธนบุรีด้วยนะ
ก็นี่ไงแล้วทีนี้ไม่รู้ว่าที่มันซุดตัวที่มันถล่มแบบนี้

เพราะว่าเขาตอนก่อสร้างเขาจะก่อสร้างด้วยปูนกับอิดแดง
เรื่องโครงสร้างถ้าย้อนไปสองร้อยกว่าปี
มันก็ต้องดูเรื่องความมั่นคงแข็งแรงด้วยไง
แต่ทีนี้เราคุยกับเจ้าของเจ้าของเขาก็เล่าให้ฟังนะว่า
จริงบ้านนี้ไม่เคยเป็นอะไรเลย
พอมามีน้ำท่วมน้ำท่วมปีห้าสี่บ้านก็เหมือนกับแช่

แล้วพอปีห้าห้าพอเขาทุบเขื่อนมันก็กระเทือนมาถึงบ้าน
ทีนี้นี่แหละมันก็เลยกลายมาเป็นเหมือนกับรอยร้าว

ฉันก็เป็นคนร้องเรียนเองว่า
ท่านที่ตีเขื่อนในบ้านนี้กำลังจะพังแล้ว

ไม่มีงบประมาณไม่มีเงินให้ซ่อม
มนุษยธรรมที่หลังบ้านเราล้มไปเนี่ยไปทับของข้างบ้านเขาเสียหายหมด
ถ้าตีมันมันล่มตอนตีสองถ้าตีสองครึ่ง บ้านที่ตรงเนี้ยเขาจะต้องมีคนตายเพราะเขาทำอาหารตรงนั้น
เครื่องที่เขาจะทำเนี่ยเสียหายหมด เราก็ต้องต้องใช้ให้เขาไปก่อน
ให้อะไรช่วยเหลือช่วยอนุษยธรรมให้เขาอยู่ได้ไปก่อน
ซ่วมเขาก็ไม่มีห้องน้ำอะไรเขาพังหมด
เขาไปต้องไปอาบน้ำที่อื่นนอนก็นอนไม่ได้เขาก็กลัวมันถล่มลงมาอีกตอนเนี้ย
น่ากังวลแล้วค่ะเพราะว่าตรงนี้เนี่ยอย่างที่คุณสืบสกุลบอก
ทีนี้พอได้รับผลกระทบแบบนี้นี่
คือมูลค่าถ้าเกิดว่าจะไปซ่อมเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยนะห้าถึงสิบล้านเหมือนกันนะคะคุณผู้ชม
ก็มีสอสอมีอาจารย์มหาวิทยาลัยหน่วยงานต่างมาช่วยเหลือ
แล้วสิ่งที่สำคัญเลยคือทั้งห้าครอบครัวต้องให้ไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัยก่อน
คุณผู้ชมตรงนี้เป็นบ้านอนุรักษ์นะที่บอกว่าเสียดายมากเพราะว่า
มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์ของชุมชนด้วย นะฮะแล้วก็เป็นเหมือนแหล่งเรียนรู้วัฒนธรรมไทยจีนด้วยคุณใช่ค่ะ
คือเมื่อกี้ที่เราสัมภาษณ์คุณยายเนี่ยคุณยายเจ้าของบ้านคือคุณยายดวงตะวันโปสจินดาใช่ไหม
เพราะว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านที่สืบทอดมาจากพระอภัยวานิชตระโกนโปสยจินดา
เป็นทายาทรุ่นที่แปดแล้วนะคุณดังนั้นบ้านหลังเก่าแก่แบบนี้
ก็เลยได้รับการดูแลรักษาสืบเนื่องมาจนถึงทุกวันนี้นะ
เสียดายมากคุณที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้นะฮะ นะครับ ค่ะ